คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เรื่องนี้เดินทาง
มันไม่ใช่แค่ระวังเรื่องของปฏิเหตุหรือความไม่ประมาท
แต่ตัวคุณคุณอย่าลืมสภาพคุณคุณเช็คให้
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือรถคุณเช็คหรือเปล่า

และยังมีญาติและครอบครัวขึ้นรถเก๋ง
แล้วจะขับกันไปไปต่างจังหวัดจะไปฉลองปีใหม่

จนกระทั่งมีรถกระบะคันหนึ่งตามมาบีบแตร

เกือบไม่รอดลงจากรถปุ๊บไฟพึบเลย
เนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบตบางแก้วนะคะช่วยกันฉีดน้ำคุมเพลิงค่ะ
ไฟไหม้รถเก๋งสีบรอนคันนี้นะคะจอดอยู่ที่ริมถนนพระรามสองขาล่องใต้
อยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะคุมเพลิงได้
แต่รถมันพังทั้งคันเลยค่ะ
คนขับรถเก่งชื่อว่าคุณชัชวานวงเนธนะ
ขับรถพาแฟนสาวและมีญาติมาด้วยรวมสี่คน
เขาบอกแบบนี้จะไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงปีใหม่
จะไปประจวบคิริขันพอมาถึงตรงเนี้ยพระรามสอง
อยู่ดีตอนนั้นผมได้ยินแล้วเสียงระเบิดดังขึ้นตู้ม
แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นรถผมหรือเปล่า
มารู้ตอนไหนตอนที่มีกระบะคันหนึ่งตีคู่ขึ้นมาแล้วบีบแต่
ปีนปีนปีนปีนตะโกนบอกพี่พี่ประกายไฟที่รถพี่
หลังจากนั้นเขาบอกว่าแฟนสาวบอกเฮ้ยมีกลิ่นน้ำมันเข้ามาในตัวรถนะ

แล้วก็เห็นควันดำออกมาจากกระโปรงหน้ารถระอุขึ้นมา

เสี้ยววินาทีที่ลงจากรถปุ๊บตู้มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เจอความร้อนสะสมก็เกิดประกายไฟลุกไหม้แบบนั้น
เคราะห์ดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ